สวัสดีค่ะนายกคนใหม่ ปกติ ปกติจ้ะ คุยนอกไป แหมอารมณ์ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วติดเสียงได้เลย รองสวัสดีค่ะ วันนี้วันดีไหมคะท่านรอง โอ้แหวกเลยไม่สนในที่หน้าผมเลย วันนี้ คือเห็นหน้าพี่ต้อม